ไหนเล่าสิ อยากจะใส่แต่มันกลัวไม่ได้อรรถรสในการ
ไม่เล่าเพราะว่าตอนนี้อยากรู้เรื่องของพี่ม้า
ไงวันนั้นที่คุณไอ้ม้าเขาเต้นนะแองจี้นะ
บียองเซ่นะ นางเต้นใหญ่เลย เต้นใหญ่
เลยนะฮะจริงคุณลีน่า ดูคลิปเหรอคะ ดูนะคะดูนิดนึงคะดู

อะ เนี่ย หอมนิดนึง

อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกกำลังกายทุกวันพี่ม้า
แต่ทำให้รู้ว่านางแข็งแรงไหมกระดูกกระดูกนางยังแข็งแรงอยู่มากเลยนะ
แต่แน่นอนเราไม่เคยเจอลีน่าจังจังจามานานแล้ว
เราติดต่อออกรายการตัวแม่นางก็ไม่มาเนอะ

สดอยู่นะก็ยังมีไปตามแบบไปสัมภาษณ์ตามที่ต่างเน็ตไอดงไอดอลอยู่นะนางไปอยู่

ลีน่าจังเห็นท่าปุ๊บลีน่าจังปราบปลื้มนาง

ดงความคิดเห็นถึงคุณนายม้าด้วยความรัก
นะฮะโดยอัดคลิปด่าหลังจากเห็นอัดคลิปวิดีโอ
เต้นเซ็กซี่เราไปชมบ้างไหมจ๊ะลีน่าจัง
หรือเราไม่สามารถเอาออกอากาศได้
นั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นดีน่าจัง แกแล้วไม่เจียมเลยนะมึง แหกแข้งแหกขาแหก มีความเป็นกุลสตรีบ้างมา แหกแหกแข้งแหกขา ป่านนี้แหกแล้วเลยคะ แต่เขาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ นางไม่ได้
นางเป็นคู่ปรับกัน นางเป็นคู่ปรับกันไปดัก เอาเหรอ

หายไปนานปรากฏ
นางหายไปนานฉันอ่านตาม

แหกแข้งแหกขา

เลยคุณนายม้าได้เห็นคลิปดังกล่าวขึ้น
ครึ่งนะฮะมีแฟนคลับแหมแฟนคลับนี่ก็โอ้โห

นั้นถูกลีน่าจังมีคนไปฟ้องนางไง

นะนะฮะคุณยายม้าก็เลยฮ่าฮ่าเกาะกระแส
ลีน่าจังคุณนายม้าเขาบอกเธอว่าเธอเกาะกระแส เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคลียร์อีนี่เอง เคลียร์จริง ลีน่า
ดัง มาออนภาเขาบอกหล่อนน่ะเกาะ

เองหล่อนไปเกาะกระแสม้าเข้าใจไหม
ลีน่าจัง เออ อันนี้คือพี่ฝากบอกคุณลีน่าจัง
เหรอ ฝากแทนเป็นตัวแทนม้า อะไรของพี่พูดเหมือนตัว
บอกเองอะ ดู เป็นตัวแทนฮอส
นี่เดี๋ยวหนูต้องรอต้องรอคลิปต่อ
ไปออกมาอีกหรือเปล่า เร็วจริงๆ รอดูเลย
อาหาร จีน อ่า นี่เหรอ เอาถุงมาฟ้อง นี่เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยว นางจะ เธอ
นี่มีอีกอาหารจีน ก็ ทำไมเธอไม่ห้ามนาง
แต่รถเมย์ว่านะอาหารจีนวันนี้จะ

เดี๋ยวต้องรอดูว่าพี่ม้าจะมาในเพลงอะไร
ลีน่าจังอย่าลืมนะคุณนายม้าก็ฝากฉันมาด่า
เกาะกระแสหล่อนไม่มีปัญญาดังเองอย่าไปเกาะกระแสออนภาขอร้องอย่ามา